สำหรับ ใครที่อยากได้โทรศัพท์ที่ ครบเครื่องหมดเลยทุกอย่าง

แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังสนใจ
แล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรที่มันแบบแพงเวอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ในในในมือถือนี้ก็มี

กล้อง ยี่สิบบวกแปด ล้านพิกเซลค่ะ
แล้วก็ความกว้างของจอก็ ห้าจุดเจ็ด ค่ะ
ก็มีทั้งหมด สาม สีให้เลือกด้วย
ใช่ค่ะก็สมัยนี้อะไรก็ใช้รูปถ่าย

ก็ละเอียดแล้วก็ชัดเห็นถึงเหงื่อเลยค่ะ
ก็จะมีแบบซูมไม่เห็นเหงื่ออะไรอย่างนี้คือ

ใช่ค่ะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ก็อยากจะให้คนไทยเปิดใจนะคะ
แล้วก็แล้วก็เลือกสิ่งที่คุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้จริง
แล้วก็มีฟังก์ชันที่ทุกคนต้องการใช้แน่นอนค่ะ
คิมเองก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์ได้เยอะมากค่ะ
ก็สนุกสนุกสนานมากค่ะ บ้าคลั่งมากค่ะ เออ ก็จับจ้องไปที่รูปเรากับปีนี้เนาะ ใช่ใช่ก็ก็
มีรูปออกมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะอือหือก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน เออ เขาบอกคู่จิ้นคู่ใหม่หรือเปล่ามีหอมแก้มมีอะไร เอ อมีจุ๊บ ปากอะไรอย่างงี้ ด้วยก็ จิ้นหมดเลยค่ะ ในงานนั้นเป็นงานวายอะไรก็ไม่รู้ เหมือน เหมือนจะเป็นงานเลสเบี้ยนยังไงก็ไม่รู้อะ คือวายวายคือสาวหมดเลยเลยเหรอเออ หลายคนก็มองว่าเอ้ยกลับมาดีกันเหมือนเดิมแล้วอะไร จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะ

มันก็นานแล้วเนอะเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะค่ะแล้วก็พอได้มาปาร์ตี้
ด้วยกันมันก็สนุกสนานแล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไร จริง ๆ คือเราก็สนิทกัน

ไหม ก็ไม่ก็อยู่ข้างๆกันค่ะ ก็เพื่อนเจ้าสาวก็จะมีอยู่เท่านั้น ยกเว้นญาติที่ที่ที่ติดถ่ายหนังอะค่ะ
ก็ไม่ได้มา มีก็จริง ๆ แล้วคือมัน
ลาก็คงจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น สยบข่าวเลยไหมคะ ก็น่าจะมีงานแต่งของกี้อะค่ะ อือฮึก็ต้อง เจอกัน อยู่แล้ว อา หลายคนบอ กว่ามันเหมือนสยบข่าวไปเลย ที่เราไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่จริงๆมันมันด้วยรายละเอียดมันเยอะมากค่ะ ซึ่ง เราก็ลืมไปแล้ว อืม อืม อืม กลับมารวมตัวไหมคะแก๊ง มีแบบ ร เริ่มกลับมาแบบเหมือนเดิม แก๊งสาว ๆ แก๊งร่มเรา ก็ก็รวมตัวกันก็เจอกัน
เป็นโอกาสโอกาสไปอะค่ะ จะมีโอกาสแบบกลับมาซี้กันเหมือนเดิมเป็นตั้งกลุ่มเหมือนเดิมไลน์คุยกัน เออตอนนี้ก็ เออ ไม่เอาเดี๋ยวล่มอีก ไม่กล้าแล้ว ค่ะ แบบ นี้โอเคแล้วนะตอนนี้ ใช่ก็โอเคแล้วค่ะ คือเมื่อ ก่อนเราก็สนิทกันมากด้วย พอได้มาเจอมันก็เออ อืม
ไม่ตกใจเพราะว่ามันดูเป็นเชิงบวกด้วยซ้ำ อืมพี่พี่หมากว่าไงบ้างเพราะว่าเขาก็เออ
ไม่พูดอะไรเลยค่ะไม่ได้พูด อะไรเลย ก็ มีแต่เขาบอกว่าแล้วแล้วงานแบบของผู้ชายอะต้องจัดยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย เอออิจฉาเราที่เราแบบ อืม คือ เขามีน้อยใจงอนหรืออะไรยังไงไหมคะ
มี Hen Night อะไรอย่างเงี้ย เออวันนั้นเราได้บอกเขาไหมคะก่อนที่รูปมันจะออกมา เขาก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าว่าใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวบ้างอือฮึ แต่ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรก็ถามว่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกปกติ อืม อืม แต่ หลาย คนอาจจะโยงว่าเราพอไปดีกับมิ้นแล้วจะมีปัญหากับพี่มาร์คหรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ย อืม ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ เออ
ใช่ผู้ชายอะเนาะ แต่เขาแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรเราเนอะกับ รูปที่ออก ไม่ไม่ ว่าไม่ว่าค่ะ เมื่อเช้าเมื่อเช้าคือหมากก็บอกแล้วว่าเป็นแก๊งล่มอย่างเงี้ยยังไงไหมคะว่า ชื่อมันก็เป็นอัปมงคลอยู่แล้วอะเนาะ ก็ ก็ถ้าถ้า
เปลี่ยนก็คือก็คงไม่ได้ใช้คำ
ว่ากั้งล่มอีกแล้วแหละ เพราะว่ามัน

เราจะมีโอกาสทำให้เขาได้คุยกันไหม

มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะค่ะซึ่ง
ซึ่งเราก็ไม่ได้ก้าวไก่เพราะว่าเราก็ มันเป็น เรื่องละเอียดละอ่อนมากค่ะ
ซึ่งซึ่งใน part ของคิมอะคิมคิมลืมไปแล้ว
ส่วนใน part ของพี่หมากต้องถามพี่หมากเอง
เราก็ไม่ได้หยิบเรื่องนี้มาพูดกันด้วยซ้ำค่ะ
เพราะว่ามันผ่านมาแล้วค่ะ
แล้วก็พูดถึงปาร์ตี้ที่สนุกดีกว่า
เพราะว่ามันเป็น คืนของกี้
เราก็ทำให้เต็มที่ค่ะให้เพื่อนมีความสุข
แล้วตัวมิ้นเองเขามีแบบเอออยากจะแบบไปคุยกับพี่หมากเคลียร์กับหมากอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ได้พูดถึงเลย ไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ หลังจากนี้
นั่งบนรถ รถหมากที่มีคนไปเม้นว่าแบบผู้หญิงไม่ควร ผู้หญิงไม่ควรนั่ง อ๋อ

ก็แล้วแต่ความคิดของคนแล้วแต่ความเชื่อค่ะ

ดราม่าไปหมดเลย ทำอะไรแต่ก็ดรา

ทำเอาแฟนคลับฟินเลย จากดราม่ากลายเป็นฟินจิ้นไปเลย อ๋อ

ค่ะอืม เขาดูปกป้องเราดี ปกป้องเราได้เนาะ ค่ะแต่ได้ข่าวว่าลบไปแล้วนะ
ก็อาจจะไม่ได้อยากให้มันบานปลายมากกว่านั้น
เราก็เลียนแบบเมืองนอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หืม เราก็เราก็ไหว้ ขอเข้ามาเรียบร้อย ขอแม่ย่า

ใช่ก็ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา
ซึ่งเราไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรด้วยค่ะ